อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันไขปริศนาเรื่องราวของสัตว์หน่อย
สัตว์มันมีความแปลกประหลาดจากพันธุกรรมที่มันเป็นนะคุณผู้ชม
แปลกยังไงกันบ้างพร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปไขปริศนาสัตว์ที่มีลักษณะแปลก
แตกต่างจากพันธุกรรมที่ควรเป็น
แปลกอย่างไรไปชมครับ
เริ่มกันที่จังหวัดภูเก็ตพบจิ้งจกสองหาง
เจ้าของบ้านเชื่อมาให้โชค
ไปกันที่บ้านเช่าเลขที่ สิบเจ็ดทับยี่สิบสอง หมู่ สาม
ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ที่นี่มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น
คือขณะที่เจ้าของบ้านเดินไปเข้าห้องน้ำ

ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากจิ้งจกทั่วไป
คือปลายหางแยกออกเป็นสองแฉกอย่างเห็นได้ชัด

ตามที่เคยเห็นในข่าวทีวีซึ่งพบเห็นได้ยากมาก
โดยมีความเชื่อกันว่าหากบ้านใครมีจิ้งจกสองหางอาศัยอยู่
จะนำโชคลาภมาให้
คุณชัยมงคลเจ้าของบ้านบอกว่าเคยพบเห็นจิ้งจกตัวนี้เป็นประจำ
และเคยได้โชคลาภจากการแก้เลขเด็ด
แล้วนำไปซื้อลอตเตอรี่จนถูกมาแล้วครั้งหนึ่ง
เพราะเลขเด็ดที่แกได้จากจิ้งจกไปตรงกับเลขที่บ้านพอดี
แต่ก็ยังพบว่าจิ้งจกสองหางตัวนี้ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน
และเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคอีกแน่นอน
ต่อกันที่จังหวัดพัทธลุงที่นี่พบซากลูกหมูประหลาด
ดูคล้ายกับลูกช้าง
ซากลูกหมูประหลาดตัวนี้เป็นเพศเมียน้ำหนักหกร้อยกรัม
ลำตัวสมบูรณ์มีกีบเท้าคู่หน้าและคู่หลังยาวโค้งงอน
หูใหญ่เหมือนหูช้างแถมยังมีจมูกเหมือนเป็นงวงยาว

ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าน่าจะเป็นพระพิคเนธนำโชคลาภมาให้ทุกคนในหมู่บ้าน
โดยซากลูกหมูนี้อยู่บ้านเลขที่หกสิบทับหนึ่ง
บ้านห้วยไส่หมู่สี่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
คุณประจวบสงไข่เจ้าของบ้านเล่าว่า
แม่หมูได้ตกลูกออกมาแปดตัวเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าลูกหมูประหลาดก็ออกมาเป็นตัวที่เจ็ด
แต่พอตัดสายสดือมันก็ตายทันที
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวแบบนี้ก็พากันมาขอดู
พร้อมจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดตามความเชื่อ
และหลังจากนี้เจ้าของบ้านก็จะสตาร์ฟซากหมู
เพื่อเก็บไว้บูชาต่อไป